มาเอาใจคนที่ชื่นชอบเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์กันบ้างดีกว่านะคะ
ซึ่งเขาขนเอาทัพดีเจระดับโลกนานาชาติเนี่ย
มารวมไว้ในงานนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ

มาร่วมสร้างสรรค์งานนี้โดยเฉพาะในวันที่สองและสามมีนาคมนี้
วันนี้เรามีบัตรเข้างานมาแจกให้กับคุณผู้ชมที่สนใจจำนวน ห้า รางวัล

โทรเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์นี้นะคะ
หลังจากที่จบรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ย้ำเบอร์โทรศัพท์ให้กันอีกครั้งหนึ่ง

มีทั้งหมดห้ารางวัลนะจ๊ะ อีกหนึ่งงานที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
องพันสิบแปด ไปโยกกันให้เอวเคล็ดกันได้อย่างแน่นอน
คือถ้าบอกว่าเป็นศิลปินดีเจจากเมืองไทยเนี่ยก็น่าสนใจแล้ว
นี้โอ้โหระดับโลกนานาชาติมารวมกันที่นี่
เพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดนะคะ
เราแจก วันนี้เราแจกเดียแจกของดีนะ รอรับกันเลยนะ ใครโทรติดนะคะ ภาพแล้ว